เรามาถึงจุดนี้แล้วจริงค่ะ
เช้าวันนี้จะมีการตรวจคัดกรองเรื่องของโรคโควิดใช่ไหมคะ

จองกันตั้งแต่บ่ายเย็นเมื่อวาน

นี่เป็นภาพที่เราเห็นแล้วแหมรู้สึกแบบถอนหายใจยาว

จองคิวกันตั้งแต่เมื่อวานตอนกลางคืน
แล้วมืดทั้งยุงทั้งฝนนะเมื่อวานฝนตกด้วย

นั่นสิคะพาไปดูจุดแรกก่อนเลยนะคะที่เขตจอมทองค่ะ
นี่คือบริเวณจุดตรวจโควิดเชิงรุก
พื้นที่วัดบางขุนเทียนนอกถนน
จอมทองนะคะ คุณเห็นไหมมีประชาชนคืออยู่กันอย่างแออัดอะทุกเพศทุกวัยจริงๆนะคะตั้งแต่เด็กเล็กจนถึงผู้สูงอายุนับๆแล้วกว่าสามร้อยคนนะคะเฉพาะเขตจอมทองตรงนี้
ที่เมื่อวานไปกันตั้งแต่ช่วงบ่ายเลย
บ่ายสามคนก็เริ่มไปรอเข้ารับบัตรคิวแล้วนะคะ
แล้วปรากฏว่าทั้งหมดไม่สามารถไปอยู่ตรงจุดที่

รวมตัวกันบริเวณลานจอดรถของวัดบางขุนเทียนกลาง
ตรงจุดนี้แหละค่ะที่เขามารอกันนะคะ
คุณผู้ชมต้องใช้คำว่าเย็นยันค่ำ
ค่ำยันหว่างจริงนะ สงสารอะเห็นใจอะเออ
นึกถึงว่าถ้าเป็นพ่อแม่ญาติพี่น้องเรา

คุณผู้ชมทีนี้บางคนต้องนำโต๊ะเตียงพับเตียงสนาม
นอนรอภายในสาราสวดศพนะคะ
เพื่อให้ได้บัตรคิวในช่วงเช้าวันนี้
โดยมีเจ้าหน้าที่เทศกิจของเขตจอมทอง
มาดูแลจัดระเบียบในพื้นที่ให้
แล้วก็มาพูดทำความเข้าใจกับประชาชน
บอกให้ชาวบ้านคืออยู่กันอย่างแบบเป็นระบบระเบียบ

ตรงจุดนี้เขตจอมทองคาดว่าไม่น่าจะเกินแปดร้อยคิวแปดร้อยคน
แล้วดูสิคะภาพเนี่ยน่าจะเกิน
เกินค่ะ ค่ะ เกินนะครับ
เพราะฉะนั้นก็มีคนที่ต้องพลาดโอกาสแล้วก็ฟาว

เรามีโอกาสไปพูดคุยกับคุณสมชายสุขสิริรุ่งทรัพย์

คนนี้มารอตั้งแต่บ่ายสามเมื่อวานนี้เลยนะคะ

จองคิวเขาบอกว่าเขาตระเวนหาที่ตรวจโควิดหายากมาก

กรกฎาคมก็มารับบัตรคิวที่เขตจอมทองนี่แหละ

ทีนี้เอาล่ะรู้แล้วว่าจะต้องทำยังไง
บ่ายสามของเมื่อวานก็คือเก้ากรกฎาคม

เพราะว่าเมื่อคืนก่อนหน้านี้ ผมมาตีสี่ ครับ
เจ้าหน้าที่พี่เขาบอกว่าสองทุ่มก็เต็มแล้ว
แล้วอีกอย่างเนี่ยการที่ผมต้องรีบมา
เพราะว่าหนึ่งจุดหลักเลยก็คือว่า
ประชาชนตอนนี้ ไม่มีใครสามารถเข้าถึงการตรวจได้
ต่อให้คุณมีเงินแต่มีข้อยกเว้นนะ
แต่ผมไม่มีไงผมเป็นแค่ประชาชนคนทั่วไป

พี่ก็เหมือนผมอะฮะ ก็เหมือนเราหลาย ๆ คนในประเทศเนี้ย ครับ ใช่

ที่ตรวจหายากกว่าไวไฟอีกตอนนี้นะคะ
คุณผู้ชมทีนี้อันนี้จุดจอมทองนะครับ

วัดพระศรีมหาธาตุบางเขนนี่ค่ะ

คือตั้งแต่ช่วงค่ำเมื่อวานนี้เนี่ยมีประชาชนมานั่งรอนอนรอเพื่อต่อคิว
จะได้หาตรวจเชื้อโควิดนะคะ
แล้วก็คาดว่าตรงจุดนี้สามารถที่จะตรวจได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ คน หนึ่งร้อยห้าสิบ คิวนะคะ
เมื่อคืนที่ผ่านมาสำนักงานเขตบางเขต
ก็มีการจัดเจ้าหน้าที่เทศกิจมาคอยดูแลประชาชนเพิ่มเติม

นำข้าวกล่องน้ำดื่มมาแจกจ่ายให้กับคนที่อยู่ที่ลานวัดนะคะ
ส่วนบัตรคิวเริ่มแจกกันตั้งแต่ช่วงตีห้าเมื่อเช้าที่ผ่านมา
ปรากฏว่าประชาชนกลุ่มเสี่ยงก็ได้รับการตรวจในวันนี้นะคะ
นี่คือสิ่งที่สำคัญเลย
เรื่องของการเข้าถึงการตรวจคัดกรองต้องเร็วนะคะ
เขาจะได้จัดการได้ถูกต้อง ต้องเปลี่ยนระบบไหมต้องปรับระบบ
คนมานอนข้ามวันก็คืออย่างนี้ทุกวันแย่เลยนะฮะ จะไม่ป่วยก็มาป่วยตอนนี้ตากยุงตากฝนนะฮะแล้วก็ตอนนี้คนเขากลัวติดคนเขากลัวตาย

ถ้าตรวจแล้วป่วยเดี๋ยวก็หาเตียงกันไม่ได้อีก